ดวงรายปักษ์ สิบหก เมษายน ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยสำนักโหรอุตราสาม ดวงคู่สร้างคู่สม
ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า สิงหาคม
ถึงสิบสี่กันยายน ไม่ใช่จังหวะดี
สำหรับการเริ่มแสวงหาคู่รักนัดหมายกับคนต่างเพศ
มีอุปสรรคหรือสาเหตุอื่นมาทำให้ต้องคลาดเคลื่อน
ท่านที่มีรักครองอยู่แล้วหรือมีครอบครัวแล้ว
บรรยากาศความรักและเพศสัมพันธ์ไม่สู้ดี
เช่นมีเรื่องขัดใจกันจนไม่อยากจะมองหน้ากัน
หรือคู่ของท่านเจ็บป่วยเข้าใกล้กันไม่ได้
เกิดความยุ่งยากใจในการทำงานบ้าง
เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่น้อยหลายเรื่อง
มีศัตรูหรืออุปสรรคเกิดขึ้นในงานบ่อยๆ
อาจมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน
แต่ก็มักจะเป็นไปในทางที่ดีกว่าที่เป็นอยู่
มีอำนาจรับผิดชอบกว้างขวางขึ้น ซึ่งหมายความว่า
ท่านจะต้องทำงานหนักเหนื่อยขึ้น ปัญหาที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นก็คือ
เพื่อนร่วมทีมงานหรือบริวารของท่าน
จะเกิดมีทัศนะไม่ตรงกันและไม่ตรงกับท่าน
ต่างคนต่างเอาแต่ใจตนเองหรือยึดถือเรื่องจุกจิก
ไร้สาระเป็นเรื่องสำคัญทำให้งานของท่านล่าช้ากว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้
และทำความรำคาญใจให้แก่ท่าน มีรายจ่ายพิเศษจำนวนหนึ่ง
ที่มีญาติมิตรของแฟนของท่านเป็นสาเหตุ
บางท่านอาจเกิดปัญหาหมุนเงินไม่ดี เงินจึงติดขัดขาดสภาพคล่อง
หรือมีปัญหาหนี้สิน แต่อย่างไรก็ตาม
ท่านต้องระมัดระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็น บางท่านใช้เงินที่มี
ไปในการตกแต่งต่อเติมบ้าน ซื้อเครื่องประดับ
หรือเครื่องใช้ที่ยังไม่จำเป็นเข้าบ้านทำให้เสียสภาพคล่องทางการเงินได้ง่าย
ไม่ใช่จังหวะที่ท่านจะลงทุนแบบเสี่ยงโชคใดๆในระยะนี้ บางท่านอาจเสียเงินเพื่อการเดินทางมากเกินไป
หรือบุตรบริวารทำให้เสียทรัพย์ ระวังอุบัติเหตุจากการใช้ถนนทั้งการโดยสารและขับขี่ยานพาหนะ
และการเดินเท้าเดินทางสัญจรข้ามถนนต้องระวังเป็นพิเศษ
อย่าวิ่งข้ามถนน ควรใช้สะพานลอย เดินข้ามจะปลอดภัยกว่า
สุขภาพไม่ค่อยดีอย่าตากแดดตากลมจะเป็นลมหน้ามืดได้ง่าย
ชาวราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กันยายน ถึง สิบสี่ ตุลาคม
จะมีผู้มีฐานะสูงกว่าหรืออายุสูงกว่ามากเข้ามาสารภาพรัก
หรือขอให้ท่านเป็นคู่รักของเขาชั่วคราว หากว่าท่านยังโสดอยู่
แต่ถ้าแต่งงานแล้วท่านมักมีอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวโกรธง่าย
กับคนรักคู่ครอง ขอให้ระวังการพูดจาเป็นพิเศษ
พูดกันน้อยๆก็จะเป็นการดี การงานไม่ค่อยราบรื่น
จะถูกตำหนิถูกต่อว่าในการทำงาน ถูกใส่ร้าย
ถูกเพื่อนร่วมงานปัดความผิดมาให้ จึงมักถูกเจ้านายตำหนิ
ในเรื่องที่ไม่ใช่ความผิดหรืออยู่นอกเหนือความรับผิดชอบของท่าน
สถานการณ์การทำงานจะทำให้ท่านทำตัวตามสบาย
มักปล่อยให้เหตุการณ์ต่างๆผ่านไปยังไม่กระตือรือร้น
ชอบที่จะอ่อนโยนผ่อนตามสภาพแวดล้อม
มีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสาร
และการติดต่อประสานงานต่างๆจะได้รับเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย
ซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้แก่การทำงานของท่านมากขึ้น
ถ้าท่านปรับตัวให้เข้ากับเครื่องมือใหม่ๆนี้ได้
งานก็จะเป็นไปโดยรวดเร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม
โดยภาพรวมสภาพกิจการงาน มีปัญหาการติดต่อการเจรจา มีอุปสรรค
ได้ผลล่าช้าต้องติดตามงานให้กระชั้นชิดยิ่งขึ้น
รายจ่ายของท่านจะมากกว่ารายรับโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้น
หรือเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร
ถ้าเป็นลูกหนี้ก็จะถูกติดตามทวงถามอย่างไม่ลดละ
แต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้การติดตามถามทวงก็ไม่มีผลดีอย่างใดเกิดขึ้น
การเงินค่อนข้างวุ่นวาย เงินที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้ตามกำหนด
หรือไม่ได้จึงขอพยากรณ์ว่าระยะนี้ท่านจะมีปัญหาเรื่องการเงิน
การใช้ยวดยานการโดยสารพาหนะล้วนมีเกณฑ์อุบัติเหตุทั้งสิ้น
ท่านจะมีโจรภัยตัดช่องย่องเบา งัดแงะ จึงไม่ควรทิ้งบ้านไปไกลๆไปนานๆ
อย่างน้อยก็พึ่งบริวารฝากบ้านไว้กับตำรวจจะปลอดภัยกว่า
ถ้าจะเดินทางไกลขอให้เตรียมยาและเครื่องมือพยาบาลไปด้วย
เพราะจะมีการเจ็บป่วยในระหว่างการเดินทาง
โดยเฉพาะอาการผิดปกติของปอด ตับ ม้าม และลำไส้
ชาวราศีตุลหรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายน
ท่านที่ยังเป็นโสดมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะพบรักกับญาติที่ค่อนข้างสนิท
ประเภทลูกของพี่ป้าน้าอาซึ่งก็จะมีญาติอาวุโส
ที่ทนเห็นท่านเป็นโสด
อยู่ไม่ได้เป็นผู้แนะนำชักจูง
ถ้าญาติผู้นั้นเป็นชาวราศีเมษ ตุล กุม มิถุน สิงห์ ธนู
ก็ขอแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าได้เลย
ว่าท่านจะพบคู่ของท่านแล้ว
ขอให้ติดตามผลให้กระชั้นชิดได้เลย
แต่มีคำเตือนว่าระวังจะมีมิตรสหาย
นำเรื่องร้อนใจมาสู่ท่าน

ในเรื่องการงานมากขึ้น
โดยมากเป็นการรับภาระงานของเพื่อนร่วมงานมาทำ
หรืองานเพิ่มเพราะต้องการเข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระของเพื่อน
แต่ดวงการงานของท่านกำลังอำนวยประโยชน์
จึงได้ผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุนที่ดี
และเต็มใจตั้งใจช่วยท่าน
ไม่ควรท้อแท้ใจจนถึงกับจะลาออก
หรือเปลี่ยนแปลงงานเพราะความคิดเช่นนี้
จะไม่เป็นผลดีต่อท่าน
ขอให้ท่านหนักแน่นยอมรับความกดดันในเรื่องงานไว้
จะเป็นผลดีระยะยาว
ท่านจะมีมิตรหน้าใหม่เข้ามามีบทบาทเกี่ยวพันในระยะนี้
อย่างใกล้ชิดกว่าที่เป็นมา
ถ้ามิตรหน้าใหม่เป็นคนราศีธนูหรือราศีสิงห์
ภายหน้าจะช่วยเหลือกัน

ไม่ว่าในรูปแบบใดๆ
หากมีการชักชวนให้ลงทุนเข้าหุ้นส่วน
ก็ควรชะลอไว้ก่อน
ยังไม่ได้จังหวะในตอนนี้
สัญญาหรือการรับปากในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
เป็นเรื่องเชื่อถือไม่ได้เลยในระยะนี้ ถ้ามีเงินอยู่ในมือก็มีโอกาสถูกหลอกลวง
ลักขโมยเอาไปได้ ขอให้ท่านระวังมิตรสหายและญาติจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ท่าน
อุบัติเหตุช่วงนี้น่าเป็นห่วงมาก ภัยจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ
การเดินทางไกลขอให้ระมัดระวังหรือถ้าเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงเพราะจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบฉับพลัน
และไม่ทันคาดคิด นอกจากนี้เรื่องฟืนไฟต้องระมัดระวังให้มากเช่นเดียวกัน
ปัญหาสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงท่านจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนบ่อยๆเล็กน้อย
ไว้บ้าง ชาวราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่าง สิบ
พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม ท่านมีเกณฑ์ได้ของฝากหรือของขวัญที่มีค่าหรือ
สวยงามจากคนที่สนใจท่านรักท่านอยู่หรือได้ของดังว่านี้จาก
คู่ครอง คู่ครองเข้าใจ เห็นใจ และโอนอ่อนผ่อนตามท่านมากขึ้น ความ
รักในช่วงนี้จะทำให้ท่านได้โชคลาภซึ่งอาจไม่ปรากฏในรูป
สิ่งของแต่จะปรากฏในรูปโอกาสดีหรือกำลังใจจากคนที่ท่าน
รักหรือรักท่าน หากยังไม่มีคู่รักก็จะได้ไมตรีจิตหรือสนใจ
ท่านในรูปแบบต่างๆท่านควรรับไว้ทั้งสิ่งของและไมตรีจิต
มิตรภาพท่านจะต้องรับภาระงานที่หนักและเร่งด่วนทำให้ท่านแทบ
ดูแลไม่ทัน งานจึงหนักและเป็นภาระของท่าน หรือเป็นงานที่คน
ระดับเดียวกันรับมาแล้วโอนภาระให้ท่าน ท่านหวังพึ่งผู้ใหญ่และ
เพื่อนร่วมงานไม่ได้ต้องทุ่มเทงานทำงานด้วยตนเองโดยลำพัง
แถมอาจจะมีปัญหากับเจ้านาย ผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชา
ของท่านอีกด้วย ท่านจึงอึดอัดใจบ้าง ต้องทำงานหนักและสุขุมมี
ท่าทีท่าทางประนีประนอม หากท่านต้องเดินทางบ่อยๆในระยะนี้
เรื่องยุ่งยากทั้งการงานก็จะลดน้อยลงไปบ้าง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลง
ทางการงาน งานก็คงไม่หนักนัก ขอให้อดทนรับความเปลี่ยนแปลงจึง
จะเอาตัวรอดจากงานหนักครั้งนี้ได้ ในบ้านของท่านจะมีคนมาช่วย
เหลือกิจการงานในบ้านของท่าน เป็นคนขยัน เป็นคนดี ไว้ใจได้ ท่าน
มีจังหวะดีในเรื่องการเงิน มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามา โดยที่ท่าน
ไม่ได้คาดคิดไว้ล่วงหน้า แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่แล้ว ท่านจึงต้อง
สูญเสียเงินไปบ้างแต่ก็มีจังหวะได้เงินกลับเข้ามาอีกสลับกัน
ไปมาจะมีรายจ่ายจรครั้งละเล็กครั้งละน้อยบ่อยครั้งปัญหา
ด้านสุขภาพและอุบัติเหตุเพศภัยไม่น่าเป็นห่วงทั้งสองเรื่อง สุขภาพของท่านยังคง
แข็งแรง มีโอกาสดีที่จะได้รับความรักความอบอุ่นจากคนรัก

เป็นอย่างดีอยู่ตลอดเวลาที่ควรต้องระวังก็คือจะเดือดร้อนและตกอก
ตกใจเรื่องอัคคีภัย ท่านอย่าประมาทเรื่องความร้อนและฟืนไฟเป็นอันขาด